คุณชูวิทย์นี่ก็ยิ่งเปิดยิ่งแฉ
แล้วก็มีเรื่องคืบหน้ามาเรื่อยเหมือนกัน
เห็นรอบนี้จวกทางพบชนด้วยนะ

นี่คุณชูวิทย์จวกเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คลิปวงจรปิดคลิปใหม่ที่มีการเอ๊ะเขาขนถ่านไม้แบ่งยาเสพติดกันเหรอ
อันนี้ล่าสุดที่ออกมาแฉลองดูหน่อยค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมนี่เราชี้ลูกศรแล้วเราก็วงให้ดูด้วยค่ะเมื่อกี้นี้
นี่คลิปล่าสุดของคุณชูวิทย์เลยนะ
ใช่ค่ะคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เอาไว้ในเพจนี้นะคะ
จริงก่อนหน้านี้ก็เปิดหลักฐานพวกภาพถ่าย

อยอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องทุนจีนสีเทาเกี่ยวกับผับจินหลิงเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ที่เอาให้ดูเนี่ยคือจะสังเกตเห็นไหม
ถาดไม้อันนี้ใช้แบ่งแบ่งยาเสพติดนะคะเขาขนย้ายกันแล้วมันมีภาพอีกมุมนึงด้วยนะ
คือจะเห็นว่ามันมียาเสพติดน่ะอยู่บนถาด
เจนคุณชูวิทเขียนไว้แบบนี้นะหากมองให้ดีจะเห็นมียาเสพติดบนถาดชัดเจน
แต่ทำไมพบชนถึงไม่เก็บถาดไม้นี้ออกไปจากที่เกิดเหตุ
นี่ไงเหตุผลที่ให้เนี่ยก็คือมีหลักฐานมากพอแล้วที่เหลือไม่ต้องการ
ทั้งที่ยาเสพติดเนี่ยยิ่งมีหลักฐานมาก
ก็ยิ่งแสดงถึงความร้ายแรงของพฤติการแห่งคดีใช่ไหม
นอกจากนี้ค่ะนอกจากเรื่องถาดไม้มียาเสพติดแล้ว
ปรากฏว่ารถตู้เอาผาดรถของนายตู้ห่าวที่มีหลานเป็นคนขับเนี่ย
ยังไม่เคยมีการเปิดตรวจข้างในมาก่อนเลยนะ
แล้วพบชนบอกว่าไอ้ที่ไม่ได้เปิดรถน่ะไม่มีกุญแจรถ
เดี๋ยวต้องตามหาเจ้าของรถมาเปิดก่อน โอ้โหยึดไปสองเดือนแล้วนะ
แล้วเจ้าของรถคือใครอะก็เนี่ยที่คุณชูวิทย์บอกไงก็คือ
ทีมตัวเองปล่อยไปในวันเกิดเหตุนั่นแหละ
แต่ตอนที่บิ๊กโจ๊กไปถึงคุณผู้ชมเรียกช่างกุญแจมาเปิดได้หน้าตาเฉยเลย
เข้าไปปั๊บเนี่ยไปดูข้างในรถมีอะไรบ้างมีถาด
ถาดนั้นก็มีคราบยาเสพติดแล้วก็มีหลอดดูดยาที่ใช้แล้วด้วยอะค่ะ
ทีนี้ที่บอกว่ายังไม่จบเพราะว่าอะไรผบชนเนี่ยบอกว่า
เลขาปปศมีระเบียบเอาไว้ว่าไม่ให้เข้าในจุดที่เกิดเหตุ
แต่อุ้ยพูดมาแบบนี้คนจริงอย่างเลขาปปศเนี่ยบอกว่า
ทำงานมา สามสิบ ปีนะ ไม่เคยเลย ไม่เคยมีระเบียบห้ามตำรวจเข้าที่เกิดเหตุ
ความจริงย่อมมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
พอยิ่งเปิดแบบนี้ก็ยิ่งเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะ
นี่เป็นข้อความที่คุณชูวิทย์โพสต์ไว้ยาวนะ
พร้อมกับคลิปนี้วงกลมไว้เองเลยว่านี่คือยาเสพติดนะ
คุณชูวิทย์บอกว่ายิ่งเปิดกล้องยิ่งค่อยพบเรื่องราวให้เห็นอะไรชัดขึ้น
ว่าอะไรเป็นอะไรใครจะพูดจริงพูดเท็จ
ท่านทั้งหลายพิจารณาเอาเองก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยถล่มอีก
แต่ที่แน่กล้องวงจรปิดมันโกหกไม่ได้ครับ
บอกว่าพบชนยิ่งพูดยิ่งเละ
ดูจากหลักฐานจากกล้องดีกว่า
แล้วก็ดูที่ท่านผบชนให้สัมภาษณ์แล้วกันนะ
ผมไม่ได้มีเพิ่มเติมแต่งอันนี้ทั้งหมดนะต้อง ยืนต้องย้ำกับคุณผู้ชมแบบ นี้นะว่าอ่าฮะ ครับ
คุณชูวิทย์โพสต์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ
ใช่นะฮะอันนี้โพสต์ไว้เมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเมื่อวานก็ร้อนแรงเหมือนกัน
ที่โพสต์คลิปว่ามีการอะไรนะคุณนะ
ซื้อขายแลกเปลี่ยนยาเสพติดภายในจินลิงเลย
บริเวณหน้าห้องคาราโอเกะอย่างเปิดเผย
เป็นการโพสต์เพื่อโหมโรงรับปีใหม่
คลิปนี้โพสต์ไว้เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว
ใช่และหลังจากนั้นก็โพสต์คลิปเมื่อกี้ว่า
มียาเสพติดอยู่ในถาดจ้า

คุณชูวิทย์บอกว่ายังมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกเป็นร้อยคลิป

คุณชูวิทย์บอกเลยผมบอกเลยเด็ดทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูล่ะค่ะว่าจะเปิดหลักฐานอะไรมาอีกนะคะ
และวงจรปิดไม่โกหกใครคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะครับ